วันนี้มีการหารือระหว่างกรกตกับพรรคการเมืองต่างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกาในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายในการหาเสียงป้ายหาเสียง
แล้วก็เรื่องหมายเลขผู้สมัครที่แต่ละพรรคต้องการให้เป็นเขตเดียวเบอร์เดียวเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้มีคำยืนยันว่าจะไม่มีการใช้คำสั่งหัวหน้าคณะคสชเพื่อแก้ปัญหาแก้ไขกฎหมายในเรื่องนี้
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
หลังหายป่วยและมาทำงานวันแรก
ยืนยันว่าคอสชจะไม่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้กฎหมาย
เพื่อให้บัตรเลือกตั้งเป็นแบบเขตเดียวเบอร์เดียว
ตามที่หลายพรรคการเมืองเรียกร้อง
เช่นเดียวกับนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตระบุ
ประเด็นบัตรเลือกตั้งจบแล้วไม่ใช้พรรคเดียวเบอร์เดียว
พร้อมย้ำไม่ใช่หน้าที่ของคอสช.
ที่ต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้กฎหมาย
ขณะเดียวกันไม่มีเหตุผลต้องห้ามผู้สังเกตการต่างชาติ

ท่าทีกระทรวงการต่างประเทศไม่มีผลต่อกกต.
อันนั้นก็คงไม่ใช่หน้าที่ของกรกตที่ไปขอ
มสี่สิบสี่ครับคงไม่ใช่หน้าที่ครับ
เราทำตามกฎหมายโดยแท้ครับ

เราต้องออกแบบเป็นการเฉพาะนะครับ
ถ้ามีการแก้กฎหมายโดยวิธีอะไรก็ตามเนี่ย
ให้ออกเป็นแบบจับฉลากเนี่ย

แต่หน้าที่ของเราคือทำตามกฎหมาย

ด้านนายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกรัฐบาลย้ำว่า
นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้สี่รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐ

อย่าใช้เวลาราชการไปทำงานการเมือง
และแยกแยะระหว่างนโยบายของรัฐ
กับนโยบายของพักการเมืองให้ชัดเจน
เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสน
ป้องกันปัญหาการร้องเรียนและการตรวจสอบในอนาคต
โดยเฉพาะเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งแล้ว
ขณะที่หัวหน้าทีมหาเสียงพักเพื่อไทย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ยังคงเรียกร้องให้สี่รัฐมนตรี
สังกัดพักพลังประชารัฐมีจิตสำนึก

เพราะแม้กฎหมายจะไม่บังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง
แต่ก็ควรอยู่ภายใต้ความชอบทำ
พร้อมระบุไม่น้อยใจพักไม่เห็นคุณค่า
เพราะตนเป็นคนทำงานจริงจะให้อยู่จุดไหนก็ได้หมด
ใช้วานผมตลอด ไม่มีแล้วก็เป็นความเข้าใจของคนที่อยากจะก่อให้เกิดความแตกแยก แล้วรอบเนี้ยผมจะขยันแบบทิ้งทวนเลย ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมา
พรรคพลังประชารัฐปิด อิมแพค เมืองทองธานี
จัดงานเลี้ยงระดมทุนประเทศไทยหนึ่งเดียว
โดยขายโต๊ะจีนโต๊ะละสามล้านบาท

ซึ่งขณะนี้มียอดเงินบริจาคเกิน หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้ว
เนื่องจากมีผู้บริจาคเงินเกินราคาที่ตั้งไว้
ท่ามกลางแก่นำพรรคการเมืองอื่นที่มาร่วมงานครั้งนี้

นำทีมสมาชิกพรรคชาติพัฒนา

ที่ออกตัวไม่ได้ร่วมบริจาคค่าโต๊ะด้วย
แต่จะลงพื้นที่ช่วยเพื่อนอดีตสสกำแพงเพชรหาเสียงหรือไม่นั้น

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน